ผู้หญิงคนนี้นะถูกรถกระบะที่ถอยออกมา

โชคดีนะฮะไม่ทับซ้ำนะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นจังหวะที่ผู้หญิงคนหนึ่งคือเธอยืนอยู่นะฮะ

เธอยืนให้บริการลูกค้าอยู่คุยกับลูกค้าอยู่นะฮะ
สักพักเธอเดินไปเหมือนจะโบกรถด้านหน้า
ปรากฏว่ามีรถกระบะมาส่งของและกำลังจะถอยออก
จากจุดตรงนี้คุณชนเข้ากับเธอเต็มหลังแอกเลยคุณ
ดีนะที่รถกระบะยังเบรกนะฮะ
ขอดูตอนชนอีกทีนะฮะรถกระบะยังเบรกนะครับ
หลังจากเบรกแล้วนะฮะเธอก็รอดพ้นหวุดหวิด
นี่คุณจังหวะนี้คิดดูถ้ารถกระบะไม่เบรก
ไม่เห็นว่าชนคนและเธอเสียหลักล้มแล้วทับเธอ

เป็นจังหวะที่พอเธอโดนแล้วเธอก็วิ่งเหมือนกันนะ

ใช่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอู่นิวเปี๊ยกการาช
ผู้ที่รอดชีวิตก็คือนางสาวอมิตาบุญญาพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
จริงเธอคุยกับลูกค้ารอรับเอกสารจากลูกค้า
และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะส่งอะไหล่
ที่มาที่อู่นี้มาส่งของที่อู่นี้นะฮะถอยหลังจะออกมาแล้วชนเธออย่างจังนะครับ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณ
เธอบอกว่าไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาเธอเนี่ยบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
แม้ว่าจะเห็นว่ารถกระบะอาจจะชนและตัวเธอกระเด็นไปเหมือนไม่แรง
แต่จริงคุณเธอต้องหยุดงานเธอเจ็บหลังเลยนะฮะเพราะเหล็กมันกระแทกหลังของเธอนะฮะ
ท้ายรถกระบะมันกระแทกหลังของเธอเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็แจ้งความไว้กับตำรวจแต่ทีนี้นะเธอบอกแบบนี้นะฮะ
เธออยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ฝั่งคนขับรถกระบะคู่กรณีเนี่ย
มาเคลียร์ได้ไหมนะครับมาจ่ายค่าสินไหมทดแทน
ชดเชยค่าเสียรายได้ที่เธอต้องหยุดงานรักษาตัว
และสามีก็ต้องหยุดขายของเลี้ยงลูกให้เธอนะฮะ
ทำให้ขาดรายได้ต่อวันกับครอบครัว สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทนะครับ
ตอนนี้เธออยากจะเรียกร้องเงินชดเชยค่าเสียรายได้ดังกล่าวนะครับ
แต่คู่กรณีกลับปฏิเสธบอกว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องศาลเอา
ผู้บาดเจ็บตอนนี้ อาจจะต้องจ่ายค่าทนายความเอง
บอกโอ้โหเงินก็ไม่มีจะกิน
ค่าทนายความจะหาจากที่ไหนนะครับ
อกจากนี้คู่กรณียังอ้างว่านี่ทำงานศาลด้วยนะ
ดังนั้นเธอเลยขอความเป็นธรรม
แล้วก็มาร้องเรียนต่อสื่อแบบนี้แหละครับ
ก็คือพยายามจะเจร เขาก็บอกว่า เขาไม่จ่ายในส่วนนี้

แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไปฟ้องเอาเนี่ย
พี่จะต้องหนูจะต้องเสียค่าทนายนะ

ใช่ก็คือไม่ยอมจ่ายค่าค่าทำขวัญ

บอกว่าเงินชดเชยค่าเสียรายได้ที่เรียกร้องไปคือ ห้าพัน บาทนะฮะ

จำนวนนี้เป็นรายได้ของเธอกับสามีรวมกันนะครับ

เธอก็ต้องหยุดงานทำที่อู่ตรงนี้สามีไป
ขายของก็ไม่ได้ก็ต้องมานั่งเลี้ยงลูกนะครับ
ดังนั้นอยากให้คู่กรณีมาเจรจากันนะฮะ
เพราะอาจจะเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยภายในอู่นะ
แต่มันก็ทำให้คนเขาบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
คุณดูสิอักเลยนะฮะโดนข้างหลังเนี่ยนะฮะ